นโยบายต่างที่จะทำให้ประชาชนมีอะไรบ้างฮะ

ใช่ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ
ปลดล็อกความขัดแย้ง อย่างที่บอกอย่างอืม
แก้รัฐมนูลซึ่งเราเสนอเข้าสภาแล้ว
อย่างที่สอง เราจะสร้างโอกาสชวนประชาชน
ส่งเสริมให้ประชาชนทำมาหากินได้สะดวกนะคะ
เราเนมตัวเองว่าเราเป็นพรรคที่สู้เพื่อคนตัวเล็ก
ซึ่งหมายถึงใคร หมายถึงคนทั่วๆไปนี่แหละ
น้องๆที่จบใหม่ แรงงานจนไปถึงเกษตรกร
คือคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกกดทับ
ด้วยระบบอำนาจนิยมรัฐราชการและกฎหมาย
จนทำให้เขาทำหากินยากนะคะ
ดังนั้นเนี่ยเราจะช่วยคนตัวเล็กนะคือประชาชนส่วนใหญ่
จากพันธนาการก็คือกฎหมายที่กดทับ
เราได้เสนอกฎหมายเข้าสู่สภาแล้ว
ที่จะแขวนหรือพักใช้ใบอนุญาตเนี่ย

ประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ระดับต้นนะ
ที่มีใบอนุญาตมากที่สุดในโลก

คือมีกฎหมายอื่นอยู่แล้ว
คุณก็ยังต้องให้เข้าไปขอใบอนุญาต
ให้มันยากใบอนุญาตคือใบไม่อนุญาต
เพื่อจะได้มีโอกาสลีดไถ
ถ้าผมจะทำมาหากินผมต้องไปขอใบอนุญาต
ถูกเอาพี่ยกตัวอย่างเรื่องสักเรื่องหนึ่ง
อย. นะ มอก เรื่องอะไรต่างๆอะก็ เอา แล้วทำไม
แล้วใครจะเป็นคนรับรองว่าเขาจะทำอะไรที่มัน

พี่ยกตัวอย่างเรื่องคุณจะเปิดร้านอาหาร

แล้วบางจุดเนี่ยนะมีเคาน์เตอร์เหล้าอยู่สองที่
ต้องขอสองใบนะอยู่ในร้านเดียวกันนะอยู่ในโรงแรม

ถามว่าใบอนุญาตตรงนี้แขวนไว้ได้ไหม
พี่พักแล้วแขวนไว้ห้าปีแล้วรอกิโยตินกฎหมายนะ

พี่ถามว่าไม่ต้องมีใบอนุญาตคุณขายเกินเวลาได้ไหม

มันมีบังคับใช้ในกฎหมายส่วนอื่น
อ่าถูกคุณทำไมต้องไปทำอีก
อย.นะวันนี้เรา

ออยที่ต้องไปขอมีอย่างเดียว

นอกนั้นอย.ให้ขึ้นเว็บไว้เลย
เป็นการจดแจ้ง เจ็ด วันขายได้เลย
อาหารเครื่องดื่มเครื่องสำอาง

จะเขียนไว้หมดเลยว่าถ้าคุณจะผลิต

โฆษณาอะไรได้โฆษณาอะไรไม่ได้

มันจะต้องให้ทันโลกและให้แข่งขัน
กับ ต่างประเทศได้

เอาสลากมาติดที่สินค้าตัวเอง

ใส่สารกันบูดแต่คุณดันไปใส่สารกันบูด
จับได้ปั๊บโทษแรงแบนเลย

วันไปจดแจ้งเขาเรียกว่าจดแจ้ง จดแจ้งใน จดแจ้ง

คือเหมือนกับใช้ตัวคุณนี่แหละ
บังคับตัวเองแต่ถ้าคุณทำผิด
คุณโดนแน่ โดนแน่ๆโดนโทษแรงด้วย

สูตรล้าสมัยหมดแล้วไม่ได้ขายแล้ว

แล้วก็พวกวิสาหกิจชุมชนเนี่ย

แสนล้าน สามแสนล้านอย่าตกใจนะว่า

และยังค้างอยู่เนี่ยปล่อยกู้ไม่หมดเนี่ย

จะมาตั้งไม่ต้องไปกู้เพิ่มจะมาตั้งเป็นกองทุนใช่
แต่กองทุนเนี่ยเราปลดล็อกความยากซะ
มากนะมากที่สุดด้วยมากกว่า sector อื่น
แต่กู้เงินได้แค่สี่แสนลายนอกนั้นต้องกู้นอกระบบ
ดังนั้นกองทุนนี้เอามาและรัฐอย่าบริหารเอง
เอาเอกชนสภาหอการค้าสภาอุตสภาต่างๆเนี่ย
เขามาช่วยบริหารเพราะเขาจะรู้ว่าใครมีศักยภาพแค่ไหนควรจะไปยังไง
ทำให้เขาระเบิดการทำมาหากินได้อย่างคล่องตัว
หนี้นอกระบบโหดไหมโหดแสนโหดถ้าเดินไปไหมคะข้างๆไทยรัฐเนี่ย

แล้วทวงก็ทวงก็โหดด้วยอ่านข่าวอยู่ทุกวันบางทีแทงกันตายก็
ใช่ขณะที่คนรวยเนี่ยกู้ได้ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี
แต่คนจนเนี่ยร้อยละยี่สิบต่อเดือนเท่ากับ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
แล้วเมื่อไหร่คนรวยคนจนจะหายจนสักทีหนึ่ง
ดังนั้นเราตั้งกองทุนคนตัวเล็กนะ
กองทุนนี้อยู่ในสามแสนล้านเนี่ยใช้เงินไม่เยอะนะคะ
กองทุนนี้จะช่วยล้างหนี้นอกระบบ ให้กู้ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท
ดอกเบี้ยเหลือเพียงร้อยละหนึ่งต่อเดือน

แต่ว่ามันช่วยคนตัวเล็กให้เขาปลดหนี้นอกระบบได้
และมีเงินไปทำทุนต่อได้
และ ตราบใดที่ไม่ต้องมีหลักทรัพย์เข้ามากันนะไม่ต้องมีบุคคลเข้ามากันตราบใดที่เขาไม่เบี้ยวหนี้เขาไม่ตั้งใจที่จะโกงเขาจะอยู่ในระบบนี้ไปตลอดชีวิตดังนั้นไทยสร้างไทยไม่แจกบัตรคนจนแต่เราจะแจกบัตรเครดิตประชาชนเพื่อให้เป็นเงินด่วนที่อยู่ข้างตัว เดือดร้อนเงินเมื่อไหร่เอาไปใช้ ดอกเบี้ยถูกๆคนครับ ครับ อืมจะได้ตั้งตัวได้มีเงินไปทำมา